ลูกเขยตระกูลดังในจังหวัดสุรินทร์นะครับถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัสเลย
ตำรวจเชื่อว่าสงสัยไม่พอใจกันเรื่องขับรถแล้วก็คู่กรณีเนี่ย
น่าจะได้รับบาดเจ็บเหมือนกัน นี่คือสภาพรถยนต์แบบครอบครัวนะครับ
เป็นซูบูรุนะฮะซูบารุสีน้ำเงินนะครับ
โดนยิงเข้าที่กระจกฝั่งข้างคนขับห้านัดนะกระจกหน้าสองนัด
ประตูท้ายอีกหนึ่งนัดคุณผู้ชม คนขับทราบชื่อคือคุณคุณาทิพย์
รุจางกูลนะครับอายุห้าสิบสามปีถูกยิงเข้าหลังสองนัด
นางสร้อยไข่รุจางกูลอายุห้าสิบสามคนที่โดยสารมาข้างคนขับ
ถูกยิงนะครับที่มือขวากระสุนทะลุตัดนิ้วนางเกือบขาดนะนะฮะ
ทั้งคู่ถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลสุรินทร์ครับ ตำรวจสภเมืองสุรินทร์สอบสวนนะครับ
ทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้บาดเจ็บเนี่ยขับรถมาตามถนนสุรินปราศาสตร์
ตะบนนาบัวอำเภอเมืองสุรินฮะใช้ช่องทางขวาสุด
ระหว่างนั้นมีรถบรรทุกของคิดว่า คิดว่าเป็นเชฟโรเลตสีน้ำเงิน
นี่ครับคุณผู้ชมนะครับขับตามหลังมาเปิดไฟสูงไล่ตูดมาว่างั้นเถอะ
ปาดรถนะครับปาดไปหน้ารถทำให้คนเจ็บเนี่ยต้องจอด
แล้วก็มีชายเนี่ยลงมาจากรถชักปืนแล้วยิงใส่นะครับ
คนในรถจนได้รับบาดเจ็บฝ่ายคนเจ็บนะครับก็ยิงโต้กลับเหมือนกันนะ
กระทั่งคนขับรถกระบะเป็นผู้ชายสูงประมาณสัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร
กางเกงขาสั้นสีดำไม่สวมเสื้อนะครับ
เห็นรอยสักอยู่นะเห็นรอยสักอยู่ที่มีอยู่ตามร่างกายเนี่ยนะครับ
พอยิงโต้ไปก็รีบขับรถมุ่งหน้าไปทางอำเภอปราศาสตร์จังหวัดสุรินทร์
ล่าสุดทีมข่าวลงพื้นที่ถนนปราศาสตร์เอาเข้าไปฮะสุรินทร์ปราศาสตร์
มาจากทางสุรินทร์แล้ว ใกล้หมวดการทางสุรินทร์โคกสะอาดครับ
จุดเกิดเหตุพบรอยยางรถครับเป็นระยะทางกว่าร้อยเมตร
คาดว่าเกิดจากการเบรกจากรถที่มีความเร็วสูงนะครับ
แล้วก็พบรอยพ่นนะฮะรอยพ่นสีขาวของชุดพิสูจน์หลักฐาน
แล้วพบว่ามีปลอกกระสุนสามปลอกด้วยกันสามจุดด้วยกัน
แนวทางการสืบสวนเขาบอกเป็นการยิงตอบโต้กันนะ
ผู้ก่อเหตุอาจจะได้รับบาดเจ็บเช่นเดียวกัน
ฝ่ายสืบสวนอยู่ระหว่างการติดตามตัวผู้ก่อเหตุ
จะเข้ารักษาที่สถานพยาบาลหรือว่าพื้นที่ใกล้เคียงตามเส้นทางที่หลบหนี
สาเหตุคาดว่าน่าจะขับรถกันมาแล้วขัดแย้งกันนะครับ
ผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นลูกเขยตระกูลดังในจังหวัดสุรินทร์นะฮะ
แต่ว่ามีประเด็นอื่นด้วยหรือเปล่าเนี่ยตำรวจก็ยังไม่ตัดทิ้ง
ล่าสุดพันธุ์ตำรวจเอกจิตกรชาวนา
ท่านผู้กำกับการสพสวายอำเภอเมืองสุรินทร์นะฮะ
ท่านบอกว่า พบ นะครับพบหลักฐานในการติดตามตัวรถกระบะคันก่อเหตุแล้ว
แต่ยังเปิดเผยไม่ได้ สำหรับคดีนี้แม้เป็นการยิงตอบโต้กันทั้งสองฝ่าย
แต่เข้าข่ายพยายามฆ่า ต้องมาพิสูจน์กันตามหลักฐานว่าฝ่ายใดมีเจตนากระทำอีกฝ่ายอย่างไร
ยืนยันจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายครับสำหรับผู้ได้รับบาดเจ็บตอนนี้นะครับ
ก็ส่งปืนไปตรวจสอบเลขทะเบียนและคราบเขม่าวดินปืนอยู่ครับ